จริงแล้วอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการ
ว่าโอ้โหเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
แต่ดูสิข่าวเนี่ยอย่างข้างหลังเรามีแต่เรื่องร้อน
คนจีนมาเที่ยวกลับกลายเป็นมาจัดปาร์ตี้ยาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะได้ยินกันมาอยู่วันสองวันแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าที่ตำรวจบุกจับนักท่องเที่ยวชาวจีนกันหน่อย

เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะคะคุมตัวนักท่องเที่ยวได้เจ็ดสิบเอ็ดคนค่ะ
ไปส่งฟ้องต่อสารแล้วก็ฝากขังที่ศาลแขวงพระนครใต้
ข้อหาแน่นอนคือเสพยาเสพติดค่ะ
ซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเจ็ดสิบเอ็ดคนเลยทีเดียวค่ะ
ที่ไปเที่ยวแล้วก็ใช้สารเสพติดอยู่ในผับศูนย์เหรียญ
เป็นที่รู้กันนะคะในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีน

ตุลาคมที่ผ่านมาเอาไปส่งฟ้องสารแขวงพระนครใต้

หลังจากแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
ตามที่ตรวจพบสารเคตามีนในร่างกาย
ผู้ต้องหากลุ่มนี้คุณผู้ชมมีสิบห้าคนนะ
ปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
ส่วนอีกห้าสิบหกคนเนี่ยกลับคำให้การซะอย่างนั้นเลย
ก็เลยต้องพาตัวไปขออำนาจศาลฝากขังระหว่างรอไต่สวนนั่นเองค่ะ
ส่วนผลการส่งฟ้องผู้ต้องหาที่รับสารภาพในเจ็ดคนนี้นะ
สารพิพากษาให้ชายชาวจีนสี่คน

ถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพเม็ดเอ็มเฟตามีนค่ะ
เสพเคตามีนด้วยโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือน
ปรับไป แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท

ให้รอลงโทษไว้สองปีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งค่ะเป็นชายไทยที่เสพสารระเหย
แล้วก็โดนในข้อหาเรียรัยโดยไม่ได้รับอนุญาต
สารสั่งปรับรวม สี่พันสองร้อย บาท
ตอนนี้ก็ลดโทษเหลือปรับ สองพันหนึ่งร้อย บาท
เนื่องจากว่าเขารับการสารภาพนั่นเองค่ะ
คำว่าผับศูนย์เหรียญอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้
คือผับนี้เป็นของในทุนชาวจีน
แล้วเขาก็เปิดให้คนจีนนั่นแหละมาเที่ยวในผับ

โดยที่เงินนั้นไม่ได้เข้ามาในกระเป๋าคนไทยเลยแม้แต่บาทเดียว

ก็เลยเป็นชื่อของผับศูนย์เหรียญเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญที่คนจีน
เขาขายทัวร์ในเมืองจีนแล้วเอาคนจีนมาเที่ยว

ก็เป็นลักษณะเดียวกันก็เลยกลายเป็นผับศูนย์เหรียญนั่นเอง
และอย่างหนึ่งในผับนี้ปกติเวลาเราไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ย
ถ้าเราไปดื่มเหล้าดื่มไม่หมดฝากเหล้าไว้ไม่ได้
แต่ที่นี่ไปเป็นแหล่งซ่องสุมมั่วยาเสพติด
ใช้กันไม่หมดฝากไว้ได้รอบหน้ามายังเก็บไว้ให้

ขณะเดียวกันค่ะทางด้านพลตำรวจตรีนิติธรค่ะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ท่านเดินทางไปผับศูนย์เหรียญที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจสอบของกลางที่มีการอายัดเอาไว้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรูของนักท่องเที่ยว สามสิบห้า คัน

คันเนี่ยสิบยี่สิบล้านเลยนะคะ ดูสิเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมบอกว่าจริงตอนแรกวันที่เข้าไปจับเนี่ย
มีแค่รู้ว่าคนแสดงตัวเนี่ย
ประมาณสักสองคันหนึ่งด้วยซ้ำมั้งแต่นอกนั้น
คุณมันแปลกไหมล่ะว่ารถหรูราคาแพงขนาดนี้ทั้งหมด
แต่ไม่มีใครยอมแสดงตัวเป็นเจ้าของเลย

นะฮะนอกจากบรรดารถหรูค่ะ

อยู่ในร้านเนี่ยมันพยายามอยู่ยังเปิดไม่ได้

ตำรวจจะมีการตรวจสอบตู้เซฟอีกครั้งหนึ่ง
ทรัพย์สินหรือว่าเอกสารก็ในตู้เนี่ย
จะนำไปประกอบดูว่ามีความผิดปกติในเรื่องไหนบ้าง

หลายคนบอกว่าโอ้โหข่าวดังขนาดนี้
พี่ศรีมาเปล่ามาค่ะนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เมื่อวานนี้ไปเลยยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการ

หลังจากที่ทางด้านคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์

ท่านบอกเอาไว้ว่าพักพลังประชารัฐนี่นะ
ได้รับบริจาคเงินจากนักธุรกิจที่เป็นข่าว
ถูกจับจากผับศูนย์เหรียญยานาวาเนี่ยสามล้านบาท
ร้อนเลยสิคราวนี้นะฮะ
การที่กลุ่มนักธุรกิจดังกล่าวบริจาคเงินให้พักการเมือง
ต้องตรวจสอบด้วยนะว่านักธุรกิจดังกล่าว

แล้วมีการบริจาคก่อนเปลี่ยนสัญชาติมันเข้าข่ายความผิดคุณผู้ชม
เข้าข่ายความผิดพรบพักการเมือง
ว่าด้วยบุคคลที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย
บริจาคเงินให้กับพักการเมืองไทย
แล้วก็มีการจับผับที่ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายด้วย
มันจะเข้าขายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมคือฟอกเงิน
เราก็ไปถามต่อนักข่าวเราไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ท่านรองนักข่าวเรียกกันใหญ่เลยท่านรอง
เกิดเหตุแบบนี้ท่านกังวลใจหรือเปล่าท่านคะ
เป็นยังไงคะกังวลใจหรือเปล่าทราบเรื่องหรือยัง
ไปฟังคำตอบจากท่านประวิทย์กันค่ะ

ค่ะ เห็นคุณศรีสุวรรณไปยื่นบอกว่าอาจจะเข้าข่ายยุบพักเลย

มีความกังวลมีความกังวล

ตัวของท่านรองในฐานะหัวหน้าพักไม่กังวลใช่ไหมคะท่านรอง
ไม่กังวลอะค่ะ
คำถามสุดท้ายก็สายหน้าเฉย
แต่คราวนี้ไม่ได้ตอบว่าไม่รู้นะตอบว่าไม่กังวล
ไม่กังวลไม่กังวลแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชม

เพราะตอนนี้กลุ่มทุนต่างชาติเริ่มมาประกอบกิจการในไทยมากขึ้น
แต่มันเป็นกิจการที่ผิดกฎหมาย
แล้วมันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศไทย

ทั้งเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญผับศูนย์เหรียญ
กลายเป็นว่าเป็นทำสิ่งผิดกฎหมายเป็นแบบนี้

ทยอยกันออกมาแฉนะแล้วมันสะเทือนไปทุกพื้นที่เลยนะ
แล้วเขาก็จะต้องไปตรวจสอบว่ามันมีลักษณะนี้อีกกี่ที่กัน
และสะเทือนไปถึงพักการเมืองด้วยโอ้โหเรื่องใหญ่นะนะครับ